อยากจะพูดกับเขาคำเดียวเลยว่า

ละสายตาไม่ได้อะ ยิ่งร้องยิ่งหล่อ

ไม่ใช่คนเก่งมากแต่แต่

เป็นคนที่ทำให้ประทับใจ

พี่รู้สึกว่าเสียงพูดของเขาเนี่ย

ติดจะขึ้นจมูกอาจจะบีบบีบ

ไม่ได้สบประมาทนะ คือ
กลับกลายเป็นตั้งข้อสังเกตว่า

มันดูค่อนข้างจริงนะฮะรู้สึกได้
ในความเศร้าที่ถ่ายทอดออกมา

ทิ้งเธอไปไป

ทำไมต้องพาเขามา
มาให้เจอกับฉัน
เธอยิ่งทำอย่างนั้น

สงสารกันหน่อยได้ไหม
ใจมันรับอีกไม่ไหว
เมื่อจะมีรักใหม่
ทำไม ต้องพามาเจอ
สงสารกันหน่อยได้ไหม
สงสารฉันบ้างสิเธอ
โปรดจะมาให้เธอ

คู่เคียงคนใหม่
เธอเดินจับมือเขาไป เหมือนเธอตั้งใจตอกย้ำ
เดินบนความเจ็บช้ำย้ำใจเก่าๆไม่ให้เหลือไว้
ฉันก็คนเหมือนกัน ต้องการให้เจ็บแค่ไหน
ยังไม่พอใช่ไหมฉันยังไม่เจ็บเท่าเธอต้องการ
สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจ มันรับอีกไม่ไหว เมื่อจะมีรักใหม่
ทำไม ต้องพามาเจอ สงสารกันหน่อยได้ไหม
สงสารฉันบ้างสิเธอ โปรดอย่ามาให้เจอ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

ผลงานของคุณ คือ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากสองคะแนนครับได้ไปอีกสองร้อยแปดสิบแปดคะแนนครับจากกรรมการ
รวมแล้ว สองร้อยเก้าสิบ คะแนน สบายๆครับกับรอบนี้คุณปลั๊กไฟ

คือดีใจมาก แบบดีใจอย่าง นี้เลย ดีใจมาก
รู้สึกว่ายกภูเขาออกจากอกแล้วก็ ดีใจที่ที่กรรมการทุกคนคอมเมนต์
แล้วผมสัญญาว่าผมจะทำทุกๆโชว์ที่ผมจะได้ทำทำ
ต็มที่สุดแล้วก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ ครับ
เสียงที่กรรมการทุกคนคอมเมนต์